บ้านเขาทำไล่ไงน่ารักแล้วก็แบบว่าเหมือนทำ

ปลูกเองกินเองและขายเองแล้วพาจุ๋ยวรัฐยาไปไหว้คุณพ่อ
ฝากเนื้อฝากตัวเปิดตัวกันแล้วอย่างเต็มเหนียว
คุณพุทธเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะออกมาเป็น
หนุ่มรถเท่ปานใดแต่ไม่เคยลืมชีวิตดั้งเดิมของตัวเอง

เพื่อช่วยงานสวนงานไร่ของคุณพ่อคุณแม่
ล่าสุด สอง สิงหาคมกับวันนี้สิ
หนุ่มพุธไม่กลับบ้านมือเปล่าพาจุ๋ยไปด้วย

กลับบ้านของพุทธครั้งนี้สาวจุ๋ยได้ติดสอยห้อยตามกลับมา
เพื่อจะได้มาไหว้ทำความรู้จักกับคุณพ่อ
ฝากเนื้อฝากตัวและคุณพ่อของพุทธ
สอนทำชัยโป๊ผัดไข่พากันไปไหว้พระ
ชมสวนชมไล่และสอยลำไยจากต้นมากินสด

ราชบุรีนี่ล่าสุดเขาแบบเขาไปถ่าย

ประโยคเด็ดตรงนี้นักข่าวถามว่า ได้เปรยถามพ่อแม่พุทธ ปลื้ม ลูกชายไหม ถามว่า ฝ่ายชายไหม ปลื้มลูกพาภัย แล้วเขาว่าไงคะ
ได้ถามเขาแต่ถามแค่ว่าท่านบอกว่าอยากให้มา
บ่อย โอ้ คงชอบนะ
นี่ดูสิคุณพ่อสอนทำไชโป๊ผัดไข่นี่โอ้โหถ่ายรูปกันละงมเลยอ๋อไปไหว้พระ
เออทำเฉพาะผัดไข่ที่บ้านแล้วไปไหว้พระใช่ไหมไม่ได้ทำเฉพาะผัดไข่ไป ถวายพระใช่ไหม ไม่ใช่ทำ รวม กันใช่ไหมบ้านเขาเป็นลูกผู้ชายหมดเลยนะนี่บ้านเขาเป็นลูกผู้ชายหมดเลยนะสามสี่คนอะ พี่น้องก็เป็นผู้ชายหมดทุกคนบ้านเนี้ย ไม่มีลูกสาวเลย เออ เอาเหรอบ้านเขาเป็นผู้ชายหมดเลย อื มอืมอืม อืมน่ารักเอ็นดูอะ ยินดี ด้วยดูความรักราบรื่นหวานชื่นดีจัง อืม ก็ต้องดีใจกับเขาอะเนาะอืมอะ ดีใจ